เราพูดถึงคนที่สำคัญที่สุดในแต่ละชนิดกีฬากันบ้างนะครับ
ซึ่งก่อนอันนี้ยกน้ำหนักแล้วก็วางตัวเต็งไปแล้ว
คือทุกคนอยู่ในฟอร์มที่จะมีโอกาสคว้าเหรียญหมด
แต่ว่าถ้าเรามองจากแรงกิ้งแต่ละชนิดกีฬาจะมีเต็งหนึ่งอยู่นะครับ

ซึ่งเขาเป็นความหวังของมวยสากลในชุดนี้ครับ
ปี สองพันสิบสอง ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษกลับกลายเป็นฝันร้ายของคนไทย

หลังจากแก้วพงประยูนโดนปล้นชัยชวดเหรียญทองโอลิมปิก
ทำให้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี ที่คว้าน้ำเหลวไม่มีเหรียญทองติดมือครับ
ขุนพลเสื้อกล้ามชุดความหวังใหม่ขอกู้ชื่อ
เจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุกคือตัวเต็งแล้วก็เป็นความหวังสูงสุดในรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัม
มองเส้นทางดูคู่แข่งสำคัญมีสามคนด้วยกันนะครับ
ต้องบอกว่าร้ายกาดทั้งนั้นก็ประกอบด้วย
รายนี้นี่เป็นดีกรีเหรียญทองชิงแชมป์ยุโรปกับชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบ
ยาซิเนลโตเลโดจากคิวบามามาจากประเทศที่ว่ากันว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเกมของมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ขยับเวทขึ้นมาเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกที่ลอนดอนรุ่น หกสิบ กิโลกรัม
แล้วก็ลายสุดท้ายไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ฟาลิสดินเกียฟนาซารอฟจากอุสเบกิสถาน
เป็นเจ้าของเหรียญเงินชิงแชมป์โลก
และชิงแชมป์เอเชียสองพันสิบห้านี่ไปไม่ถึงฝัน
เพราะว่ารอบชิงแพ้ให้กับวุฒิชัยมาสุครับ

ก็ สองเหรียญทองซึ่งผมก็เคยทำได้มาแล้ว
ซึ่งเวทีหนึ่งที่ผมไม่เคยก้าวเข้าไปเลย

คือเวทีในการชกโอลิมปิกเกมครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แล้วก็ผมอยากทำหน้าที่ตรงนี้มาเต็มที่
ไม่อยากคิดว่าจะได้เหรียญไหมหรือไม่ได้เหรียญอะไรอย่างนี้

แต่คิดแค่ว่านักกีฬาของเราทำเต็มที่
ผมจะต้องเตรียมร่างกายของผมให้เต็มร้อย

ในการคว้าเหรียญทองให้ทีมมวยสากลสมัครเล่นในครั้งนี้
เดี๋ยวดูครับว่าจะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้หรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ